อีกหนึ่งเรื่องนะครับเตือนภัยในช่วงกลางค่ำกลางคืน
ใครที่โดยสารโดยรถแท็กซี่เอาผมบอกไว้ก่อนแท็กซี่ดีเขามีเยอะ

แต่บางทีไอ้แท็กซี่ไม่ดีมันชอบทำให้เสียชื่อ

อย่างเช่นแท็กซี่รายนี้นะครับรับผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงมา
แล้วมีการพูดคุยเจรจา
คือแท็กซี่เนี่ยลักษณะคล้ายโรคจิต
ไปขอชวนผู้โดยสารหญิงคนนี้มีเพศสัมพันธ์ด้วย
อันนี้เป็นอะไรที่ต้องฝากเตือนกันเดี๋ยวลองไปดูคลิป
แล้วก็บทการเจรจากันของแท็กซี่และผู้โดยสารคนนี้ครับ
เขาบอกถ้าถ้าไม่ไม่ไปรับเขา

อ๋อ

ได้ไหมเอา ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ

มันน่ากลัวมากเดี๋ยวผมเล่าเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับ

เพราะว่าแท็กซี่คนนี้

มีการพูดคุยเจรจา

ตอนที่กำลังนั่งรถกลับมาเนี่ย

คำแรกเลยบอกว่าเออน้องหน้าตาดีนะ

แล้วก็ชวนไปในเรื่องของการพูดเรื่อง

แล้วนี่เขาลงลึกรายละเอียดไปถึงเรื่องของการ

เริ่มใจคอไม่ค่อยดีอยากจะลงจากรถตั้งแต่ตอนนั้นเลย

ใช่แล้วมันล็อกจากคนขับไงคะ ใช่
จะลงได้คนขับต้องเป็นคนปลดล็อกให้นะครับ

พยายามเอออพูดคุยกับคนร้ายไปเรื่อยนะครับแต่ที่เลวร้ายที่สุดก็คือ โชเฟอร์ครับ
โชเฟอร์คนนี้ครับเอามือซุกเข้าไปในกางเกงแล้วก็ช่วยตัวเองด้วย
มันมีอยู่ช่วงเวลานึงที่อยู่เอามือซุกลงไป แล้วขับรถไปด้วยเนี่ยนะ
แล้วก็พูดคุยเจรจากันไปด้วยอย่างนี้ โอ้โหเรียกได้ว่าทำให้เธอ นั้นอกสั่นขวัญ แขวนเป็นอย่างมากนะครับ ค่ะ แสดงว่าเก่ง
เอาล่ะยังไงซะพอไปถึงที่ที่ที่เธอจะลงแล้วเนี่ยทางคนขับ ขอขอเบอร์
ไม่ได้ขอมีเพศสัมพันธ์อย่างเดียวขอเบอร์ด้วย อะ ค่ะ
นี่คือผู้ที่โดยสารมานะแล้วเธอเองเนี่ยตอนแรกจะปฏิเสธแต่ยังไงซะก็ให้ให้ไป
กดเบอร์โทรเพื่อจะเช็คว่าของเธอจริงหรือไม่ เป็นไงคะ?
มันโทรไม่ได้เพราะว่ามือถือโทรศัพท์ของเจ้าคนขับคนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้เติมเงินหรือว่าเงินหมดอะไรแบบนี้
ไปแล้วไม่ติด โชคดีไป อ้าวหลังจากที่เธอลงจากรถได้วิ่งปรีไปขอความช่วยเหลือจากรปภที่อยู่แถวนั้นเลยนะครับแต่ว่าแท็กซี่นี่มันเหมือนรู้ตัว โชคดีไป ค่ะ
ขับหนีออกไปซะก่อนเธอเลยมาเล่าเรื่องราวผ่านทางโลกโซเชียล
แล้วก็ลงคลิปแบบนี้ที่เธอแอบอัดเอาไว้ในช่วงของการนั่งโดยสารมานะครับ
ยังไงซะฝากแจ้งเตือนไปนะครับว่าแท็กซี่คันนี้เนี่ยทะเบียน
หอหีบททหาร เก้าห้าหกสาม ฝากเตือนภัยกันไว้แบบนี้ครับ
ก็เตือนภัยกันไว้แหละเป็นผู้หญิงก็ระวังตัวกันด้วยนะ
อันนี้น้องเขามีสตินะถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ถือว่าเธอเนี่ยโชคดีนะ
โชเฟอร์ไม่พาไปทางเปลี่ยวแล้วไปจอดทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรขึ้นมาแบบนี้นะคุณผู้ชม